นี้กันหน่อยคุณผู้ชมเวลาที่คุณผู้ชมไปจอดรถไม่ว่าพวกในห้างในอะไรอย่างนี้
จะมีช่องจอดสำหรับชาร์จสำหรับชาร์จไฟรถที่ต้องชาร์จไฟฟ้าเนี่ย
นี่ไง ใช่สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีวางหมัดวางมวยกันด้วย
เดี๋ยวดูพร้อมกันในข่าวนี้นะคะ ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเลยคุณผู้ชม
มีการขยับรถออกจากช่องจอดนะคุณผู้ชม อ่านี่นี่นี่อ่า
ขยิบออกมาแล้วนะ แล้วฝ่ายชายที่มาด้วยกันเนี่ย
เขาไม่หยุดค่ะ เขาเดินไปหาฝั่งเจ้าของเจ้าของ เนี่ย
หยุดอะไรนี่เขาก็เดินออกมาแล้วนี่น้ำแข็ง
พี่เบิร์ต ดูก่อนดูก่อน เขาเดินออกมาแล้วนี่
นี่ ใช่ แล้วจังหวะนี้คุณผู้ชมดูดี อ้าวเดินกลับไปแล้ว
อ้าวมียกมืออ้าวนี่อะไร นัวกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย
บีบคอตีเข่าลากตัวผลักกระแทกรถแบบนี้
แล้วเห็นรอปภไหมนั่นน่ะรอปภต้องเป็นคนไปห้ามค่ะ
หลังจากที่ห้ามเสร็จแยกกันเสร็จนะ ฝั่งคู่กรณี
เขาก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้วก็บอกแบบนี้
แค่บอกดีว่าจอดรถแบบนี้ไม่เหมาะสม
แต่อีกฝ่ายนึงทำไมกลับหัวร้อน

นี่เคราะห์ดีนะที่ยังพอจะหลบได้
เนี่ยให้คุณผู้ชมดูในมุมนี้หน่อย
นี่คือที่จอดรถตรงช่องจอด

น้ำแข็งดอมเห็นไอ้กลวยแดงนั้นน่ะมันมันขวางอยู่หรือเปล่า

กินพื้นที่สองล็อกแบบนี้

ผมเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยมันมีสัญลักษณ์
ที่พื้นเห็นชัดเลย อี วี พื้นคือ รถจอดสำหรับรถชาร์จไฟ
รถชาร์จไฟเท่านั้นที่จะมาจอดตรงนี้ใช่
ส่วนใหญ่นี้ตามห้างหรูหน่อยตามอะไรหน่อยก็จะมีบริการ
ใช่ค่ะเนี่ยคนแชร์ไปเยอะมากเลยนะ
คืออย่างรถพี่รถพี่ถ้ามุติไปถึงตรงนี้
สมมุติเขาเอากลวยวางไว้แล้วก็น้องครับพี่จะชาร์จไฟ
พี่ขออนุญาตเอากลวยออกนะครับเขาก็จะอนุญาตไง
เออแล้วเนี่ยไอ้ที่เป็นประเด็นคือพอคุณไปจอดขวางสองช่อง
แล้วมีคนไปเตือนให้คุณจอดดีอะโอเคที่มาด้วยกันกับคุณเขยิบรถแล้ว
แต่คนที่มาด้วยทำไมถึงต้องไปต่อยเขาไปทำร้ายเขาด้วย
คุณธีระสิริบัญชาพรค่ะบอกว่าผมอะขับมามาจอดที่ห้างตรงนี้
ผมก็ผมก็บอกเขาคือตัวผมก่อนจะบอกเขานะ
ตัวผมเองขยับรถพอให้สายชาร์จมันลากมาได้
ตัวผมก็เลยเหมือนกับไปบอกเขาว่าแบบเตือนวิธีการจอด
แต่เหตุการณ์คือผมซวยอะผมโดนอะ
ก็ขอโทษนะครับแต่ว่าขอโทษแบบเสียไม่ได้
นะครับขอโทษแบบเสียงไม่ได้ก็ทำท่าทางไม่พอใจ
ไม่เป็นไรพี่ผมแค่บอกพี่เฉยๆว่า
ถ้าครั้งหน้ายังไงพี่จอดให้มันตรงช่องนะครับ
คนอื่นเขาจะได้เข้าจอดได้
มึงมองหน้ากูเหรอผมก็กำลังดูโทรศัพท์อยู่
ผมบอกอ๋อเปล่าครับผมผมไม่ได้มองหน้าบี้
พอพูดจบปุ๊บเขาก็ปรีเข้ามาหาผม
แล้วก็ใช้สองมือเนี่ย บีบเข้ามาที่คอ
พี่ก็มีอายุแล้วนะครับโตกว่าผมเยอะ
การแก้ปัญหาด้วยการใช้กำลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ถูก
ไม่ใช่แบบอย่างที่ดีแก่แก่เยาวชนลูกหลานนะครับ
แล้วก็ ผมได้กล่าวเตือนด้วยความหวังดีนะครับ
ไม่ได้มีเจตนาจะว่าพี่หรือทำให้พี่ขายหน้าเลย
เพราะตรงนั้นก็มีแค่พี่กับผมสองคนนะครับ
อันนี้คือมุมของคุณธีระแล้วก็นี่ค่ะโชว์รอยแผล
รอยแดงรอยขวนเนี่ยนะคะให้เราดูตรงบริเวณต้นคอ
เอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพบังกรวยที่นนทบุรีค่ะ
บอกแบบนี้เลยคือผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
จริงผมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่ขาดสติ
ใช้กำลังในการแก้ปัญหาเพราะผมก็ยืนยัน
ผมพูดกับพี่ดีเตือนพี่ดีพี่ก็อายุมากกว่าผม
ล่าสุดน่ะคุณผู้ชมตำรวจไปตรวจสอบทะเบียนรถ
ตอนนี้เขากำลังประสานเรียกตัวมาสอบสวน
วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ เออต้องตาม
ต้องตามก็อยากจะรู้เหตุผลเขาเหมือนกัน
อยากฟังด้านเขาเหมือนกันมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้